สวัสดีค่ะ รู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉัน ดาวสุภัสรา ตลอดสัปดาห์นี้อากาศถือว่าดีค่ะ
ดึกจนถึงเช้าเย็นสบายแต่สัปดาห์หน้าอาจจะมีฝนเข้ามารบกวนเล็กน้อย
ก่อนที่จะกลับมาหนาวเย็นอีกรอบค่ะแม้ว่าช่วงนี้ลมหนาวจะอ่อนกำลังลงเล็กน้อย
และอุณหภูมิสูงขึ้นประมาณ สองถึงสี่ องศาเซลเซียสแต่ทางตอนบนของประเทศ
ยังมีโอกาสสัมผัสอากาศเย็นๆดึกจนถึงเช้าแถมมีหมอกแต่ช่วงกลางวันระมัดระวังหน่อยนะคะ
แดดแรงค่ะ วันนี้ค่าเฉลี่ยของฝนอยู่ที่ร้อยละยี่สิบถึงสามสิบของพื้นที่
เน้นที่ภาคใต้ตอนกลางจนถึงตอนล่าง
พื้นที่ริมทะเลอ่าวไทยจุดที่มีฝนคลื่นค่อนข้างสูงได้ สองถึงสี่ เมตร
เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งค่ะ
อุณหภูมิระหว่างวันภาคอีสานยังคงเป็นภาคที่หนาวที่สุดในพื้นราบ
วัดได้ สิบหก องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิสูงสุดวัดได้ สามสิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะ
กรุงเทพมหานครไม่มีฝนแล้วเย็นจนถึงเช้าอากาศเย็นสบาย
อุณหภูมิต่ำสุดวัดได้ ยี่สิบสาม องศาเซลเซียสค่ะ
สุดสัปดาห์นี้บางพื้นที่โดยเฉพาะพื้นที่ภาคใต้
เตรียมรับมือฝนก่อนที่จะเข้าสู่เทศกาลลอยกระทงค่ะ